ท่านผู้ชมครับเอาดูความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศวัชพฤกษ์หน่อยนะครับ
ทุกผู้ชมครับก็แน่นอนว่าทางคดีความเนี่ยทางผู้ปกครองของน้อง
ที่ลูกหลานเขาถูกครูกับพี่เลี้ยงทำร้ายก็ทยอยเข้าไปแจ้งความทุกวัน
มีครูมีพี่เลี้ยงหลายคนนะครับที่ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องส่งฟ้องศาลการดำเนินคดีตามขั้นตอนเรียกค่าเสียหายอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนนี้คือบรรยากาศที่สพชัยพฤกษ์ที่นนทบุรีเจ้าของคดีในวันนี้นะครับ
ทางกลุ่มผู้ปกครองของนักเรียนนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมาพบกันนะฮะ
เพราะว่าทางตำรวจเนี่ยเขาประสานให้ให้จิตแพทย์จากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
มาพบกับผู้ปกครองแล้วก็น้องนะครับเพื่อดูเรื่องของการเยียวยาสภาพจิตใจกันนะครับ
มีนายวัชรพงศ์คูวิจิตสุวรรณเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็นายแพทย์สมัยสุริทองถาวรรองอธิบดีกรมสุขภาพจิต
พร้อมกับพนักงานสอบสวนชุดทำคดีด้วยนะครับมาประชุมร่วมกันด้วย
อันนี้เป็นเรื่องของการฟื้นฟูสภาพจิตใจเด็กนะครับ
เรื่องทางคดีเนี่ยเขาก็เดินอยู่แล้วนะครับคุยกันอยู่สักชั่วโมงกว่านะครับ
รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตบอกว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเด็กเล็ก
ยังไม่สามารถพูดคุยได้เหมือนกับผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นการจะเยียวยาต่าง
จะสอบถามต่างโอ้โหมันต้องเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ในสิ่งที่เด็กจะสามารถพร้อมจะพูดคุยได้เนี่ยเป็นอันดับแรกนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดนะฮะณขณะนี้นะ
ทางกรมสุภาพจิตบอกว่าอาจจะต้องใช้สถานที่คือเป็นสถานพยาบาล
ในการพาเด็กไปพบคุณหมอแล้วก็มีการดูแลกันแต่มันไม่ได้น่ากลัวที่ว่าพาเด็กไปโรงพยาบาลอะไรขนาดนั้นนะ
เขาจะมีจุดที่สามารถพาให้เด็กไปแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็พูดคุยแล้วก็ปรับสภาพจิตใจดูแลจนดีขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นก็จะประเมินกันต่อพอประเมินต่อแล้วเด็กพร้อมขนาดไหนอะไรยังไงเนี่ย
ค่อยว่ากันเป็นสเต็ปสเต็ปเป็นลำดับขั้นตอนไปนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีความนะครับวันนี้มีครูอิงครูมิ้วและครูกิฟต์
เช้าวันนี้ตำรวจนี่ฮะสามคนนี้นะครับตำรวจนำตัวไป ผัดฟ้องฝากขังต่อสารแขวงนนทบุรีนะครับ
ข้อหาทำร้ายร่างกายและจิตใจผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและจิตใจ
ซึ่งศาลก็ให้ประกันตัวไปใช้หลักทรัพย์ เป็นวงเงินคนละ แปดพัน บาท